โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือกันไปเลยที่จังหวัดเชียงใหม่

ไปเชียงใหม่ไปทำอะไรที่นั่น
ไปทำอะไรอะไปกินสิไปกิน

โอ้โหเขาบอกว่าข้าวโพดหวานทอดกรอบ

ข้าวโพดหวานทอดกรอบ

ตอนแรกนึกว่าแพนเค้กใช่ไหมใบตอง

นี่แหละครับข้าวโพดหวานทอดกรอบนะครับ
สีเหลืองแบบนี้น่าทานจริง
เขาบอกว่าเป็นข้าวโพดทอดกรอบสูตรโบราณ
ที่ขายที่กาดบ้านฮ่อถนนคนเดินฮาลานจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เป็นข้าวโพดหวานที่เขาบอกว่าได้สูตรมาจากบรรพบุรุษ

ซึ่งก็เรียกว่าภาษาจีนเนี่ยนะครับ
ขนมพันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายี่หมีปิน
ถ้าเรียกเป็นภาษาจีนหน่อยก็จิมมี่เป้ง

ประมาณนั้นใช่ไหมครับผมนายสันอูยี่อายุห้าสิบเอ็ดปี
ก็เป็นแม่ค้าชาวมุสลิมบอกว่าขายข้าวปุ้นหวานทอดเนี่ย

สูตรมาจากบรรพรุษจึงนำมาปรับปรุงรสชาติ
ให้ถูกปากคนไทยด้วย
ลองชิมดูก็เขาก็บอกว่าอร่อย
มีลูกค้าคนจีนฝรั่งอย่างนี้ค่ะก็ตอบรับดี
ใหม่ก็ให้เขาลองซื้อชิมสักหนึ่งแผ่นอะไรประมาณนี้
ก็ต่อมาก็ซื้อเรื่อยๆค่ะเป็นลูกค้าประจำค่ะ
เห็นแล้วอยากทานบ้างจังเลยแต่ว่าไม่ได้ไปเชียงใหม่ทำยังไง

ทำตามผมรับรองอร่อยแน่นอน
วิธีการทำนะครับก็นำข้าวโพดหวานไปโม่ผสมกับแป้ง
แล้วก็นำไปหมักแช่ตู้เย็นเอาไว้หนึ่งคืน
เพื่อให้ข้าวโพดนั้นนุ่มแล้วก็หอม

เป็นแผ่นบนกระทะร้อน
ก่อนที่จะห่อใบตองขายในราคาแผ่นละสิบบาทเป็นไงล่ะ
ง่ายนิดเดียวเอง

จนต้องทำแป้งถึงครั้งละสองหม้อใหญ่
หญ่ แล้วไม่ได้ขายทุกวันนะบอกเลย
ขายเฉพาะวันศุกร์เท่านั้น

ก็ถ้าเกิดอยากกินวันนี้ไงคุณผู้ชมที่ดูอยู่
น่าเสียดายจดเอาไว้ว่าขายวันศุกร์นะ

อย่างนี้ต้องแบบเหมากลับมาเยอะนะ
ใช่แล้วครับเอาล่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นที่เชียงใหม่นะ
ก็ลองไปหาซื้อรับประทานดูแล้วก็บอกเราหน่อยแล้วกันว่ารสชาติมันหวาน
อย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่าหวานอร่อยจริงไหม